ก็ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องอะไรกันมาก่อนนะฮะ
ถึงมีการตามมาถีบรถกันแบบนี้นะครับ
นี่ในคลิปเขาก็บอกว่าไล่ตามกันแล้วครับไล่ตามกันแล้วครับ
ถีบแล้วครับหักแล้วครับเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปกันฮะ มอเตอร์ไซค์คันนี้ไล่ตามมาแล้วครับ นี่ครับรถเก๋งคันนี้ครับ
ไล่แล้วครับไล่แล้วครับ ดูนะครับ
การระทึกครับ ถีบแล้วครับถีบแล้วครับ
กระจกหักครับหนึ่งข้าง มอไซค์ไปต่อนะครับ
รถเก๋งจอดแล้วครับรถเก๋งจอด
ไปไปต่อครับเดี๋ยวไป ถ่ายทะเบียนไว้หน่อย
มีเรื่องอะไรกันมาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ

คนที่ขับตามรถเก๋งคันนี้เขาเห็นเหตุการณ์

คือเขาบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้แหละครับ
บนถนนสุขุมวิทย์ก่อนถึงแยกไฟแดง
วัดยานสังวราบรามวรมหาวิหารขาเข้าสัตหีบ

และปรากฏว่ามีชายวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์
แต่มันเป็นจังหวะที่รถเก๋งก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ทีนี้ครับเหมือนรถเก๋งก็ขับหนีออกไปแล้ว
แล้ววัยรุ่นสองคนที่ขี่แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์กันมา
ก็ขี่ไล่ตามรถเก๋งผ่านแยกไฟแดงหนองจับเต่า
ตามมาทันรถเก๋งสีแดง

ถีบกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้าง
ของรถเก๋งคันสีแดงดังคลิปที่เห็นนี้เลยนะครับพลเมืองดีพยายามที่จะขับรถตามรถจักรยานยนต์เพื่อไปถ่ายภาพทะเบียนรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวแต่ว่าก็ถ่ายไว้มัน
มองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ

ได้ขี่ลงไปยังหาดบางเสร่
ขับย้อนสอนเข้าซอย
ซอยนั้นก็มีป่าข้างทางมันเป็นซอยเปลี่ยวก็หนีหายไปได้นะครับ
ทีนี้พลเมืองดีก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์นี้
ส่งให้ผู้สิทธิ์ข่าวแล้วก็ตำรวจสพนาจอมเทียน
เอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ